เอาละครับ เรื่องต่อไปมาเรื่องนี้ตกอก ตกใจกันวานนี้ครับ
ปรากฏภาพของหญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กออกไปจากโรงพยาบาล
ผ่านกล้องวงจรปิดนะฮะ เพราะว่ามีการซ้อมหนีไฟกันก็อาศัยช่วงจังหวะชุลมุนอะไรต่างๆนี่แหละนะฮะก็ใช่ครับ

เพราะว่าเขาคลอดลูกออกมาไม่ได้เลี้ยงมีคนออกไป

หญิงที่อ้างว่าเป็นแม่ของเด็กที่ถูกขโมยจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
โดยให้ควบคุมตัวจากศูนย์ตรวจ ดี เอ็น เอ นะฮะ
จังหวัดนครราชศรีมากลับไปดำเนินคดี
หลังผลตรวจจากแพทย์พบแล้วนะครับว่า
เธอไม่เคยมีการตั้งครรภ์มาก่อน

พันตำรวจเอกสุคิดเพชรโยธาพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิ
สภ.เมืองร้อยเอ็ดนำตัวหนูน้อยวัยสามวัน
ซึ่งคาดว่าเป็นบุตรสาวของนางสาวอนงวาทิคุณอายุ สามสิบ ปี
และคุณพ่อโชคชัยบุญวิเศษอายุ สามสิบ ปี
ถูกคนร้ายขโมยออกไปจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
พร้อมนำตัวสามีภรรยาผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุเนี่ย
ไปที่กลุ่มงานตรวจชีววิทยาและ ดี เอ็น เอ
ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน สาม นครราชสีมา

ด้านพันตำรวจโทสมัยมงคลชู
พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสภ.เมืองร้อย
ก็เปิดเผยแล้วนะครับถึงความคืบหน้าล่าสุด
ตอนนี้ได้ข้อสรุปจากสูตินารีแพทย์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
และโรงพยาบาลเอกชนตรวจพิสูจน์แล้ว
ว่าหญิงคนที่อ้างว่าเป็นแม่ของเด็ก
ที่อุ้มออกไปเนี่ย ไม่มีการตั้งครรภ์นะฮะ ครับ
คือตอนแรกจะตรวจดีเอนเอระหว่างแม่กับเด็กคนนี้

ปรากฏว่าพอตรวจว่าไม่มีการตั้งคันมาก่อน

คือมาอ้างตอนแรกว่าเนี่ยลูกฉันเอง

พอดีเดินมาอยู่แถวนั้นพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ

จากศาลจังหวัดร้อยเอ็ดออกหมายจับเลย
ชื่อนางสาวรจนาสุภวิเศษอายุ สามสิบ ปีเช่นกัน
ส่งหมายให้ตำรวจที่นำตัวคนลักเด็กนี้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ

ในข้อหาพรากเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ไปจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยไม่มีเหตุอันควรต่อไปนะครับ
ซึ่งในเบื้องต้นก็จะแจ้งความดำเนินคดีแต่เพียงผู้เดียวก่อน
และหากสอบสวนไปพบว่าสามีของคุณรจนา
ก็คือคุณนเรศบุตรบุตรสอนกับนางไข่มุกบุตรสอนที่เป็นแม่สามี
ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็จะออกหมายจับด้วยฮะ
นำตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ